ร้านโกน้อยนี่ขายอะไรขายข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ใช่ไหมข้าวหมกไก่ท่าม่วง
ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ซุปหางวัว
แต่ว่าเขาบอกก๋วยเตี๋ยวเนื้อของร้านโกน้อยนี่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ

เนื้อก็แม่บ้านถูกยายสอนมายายขายเมื่อสมัยก่อน

ก็พอสมควรก็เราเราเราตั้งใจทำหาเนื้อดีๆให้เขากิน
ผมจะถ้วยใหญ่ก๋วยเตี๋ยวผมก็กินกินสองถ้วยแปลกแหละครับ
เรามีการพัฒนาปรับปรุงสูตรยังไงบ้างให้ขายดีครับ

ก็มีมีผลิตบะหมี่เอง

แล้วก็เริ่มมาทำพวกไอ้

ค่ะบะหมี่ชาโคลองทำดู

เมืองนี้เป็นเมืองที่มีหน่อไม้เยอะ

เราก็เลยจะเลือกพวกผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนี่ยค่ะ

ก็เลยเมนูพิเศษนี้ก็จะเป็น

เพราะว่าเราอยากจะส่งเสริมของที่ท้องถิ่น

ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงพอดิบพอดีแบบนี้
เรามีนัดกันที่หน้าจอไทยรัฐทีวีกับรายการ

รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทย
เสิร์ฟให้แฟนรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอ

ที่เราได้เอาใจหนุ่มสาวออฟฟิศย่านอโศก
และสุขุมวิทย์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไหนๆแฟนๆเรียกร้องกันขนาดนี้

สู่จังหวัดกาญจนบุรีแบบไม่รีรอค่ะ
ซึ่งในวันนี้แฟนๆรายการจะได้พบกับ

เนื้อนุ่มละมุนลิ้นกับน้ำซุปหอมยั่วยวนชวนฟินจากร้านข้าวหมกไก่ท่าม่วง
ต่อด้วยเมนูบะหมี่ชาโคไอเดียเก๋ที่หยิบเอาสูตรบะหมี่เก่าแก่ของตระกูลมาต่อยอดจากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสุกศาลา
และปิดท้ายกับ สอง เมนูเส้นอนาชาติ สอง สไตล์ กับสปาเกตตี้เพสโต้ซอสและโกยซีหมี่
จากการนำเอาวัตถุดิบของท้องถิ่นมาสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหาร
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสของดีของชุมชนจากร้านพรำทีบาร์แอนด์รีสอร์ทค่ะ
สวัสดีครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมาตามหาเมนูเส้นกันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับจังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ
ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับคนกรุงเทพหรือว่าคนจังหวัดใกล้เคียงก็นิยมที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เมื่อเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมขนาดนี้แน่นอนจะต้องมีร้านเส้นเด็ดให้เราได้มาสืบสาวราวเส้นครับผม
เอาไปดูกันเลยครับว่าร้านแรกที่เราจะไปตามหาเนี่ยคือร้านเส้นอะไรครับ
ร้านแรกที่เราจะพาไปตามหาเมนูเส้นอนาชาติกันนั้นนะคะอยู่ที่ตลาดเก่าท่าม่วงค่ะ
ชุมชนแห่งนี้ไม่ได้แค่มีความเก่าแก่เท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นถนนสายหลักสายแรกที่เป็นย่านการค้าเก่าแก่ริมแม่น้ำแม่กลองของเมืองกาญจนบุรีอีกด้วยค่ะ
หากสืบสาวเรื่องราวกันแล้วนะคะคงต้องย้อนกลับไปราวๆกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าปีที่แล้ว
ตลาดเก่าท่าม่วงหรือตลาดนางลอย ในสมัยอดีตเป็นตลาดขนาดใหญ่รวมทั้งเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของเมืองกาญค่ะ
มีเรือสินค้าจากที่ต่างมาจอดเทียบท่าขนถ่ายแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคึกคัก
แม้ประวัติศาสตร์และความคึกคักของชุมชนท่าม่วงจะผ่านมามากมายกว่าหนึ่งร้อยปี
แต่ร่องรอยของประวัติศาสตร์ก็ยังคงถูกรักษาไว้ผ่านอาคารบ้านเรือและวิถีชีวิต
จนทำให้ชุมชนแห่งนี้นะคะเต็มไปด้วยเสน่ห์และได้รับรางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์
ประเภทชุมชนที่มีการอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วยค่ะ
แต่ไม่เพียงแค่ชุมชนแห่งนี้จะมีเสน่ห์ที่น่าสนใจเท่านั้น
เพราะเรื่องราวของอาหารการกินโดยเฉพาะเมนูเส้นที่ชุมชนท่าม่วงแห่งนี้ก็มีเรื่องราวความน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ
โดยร้านแรกของเราจะพาไปเริ่มต้นกับเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสูตรเด็ด แต่จะเด็ดขนาดไหนตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันค่ะ
เริ่มต้นร้านแรกกันด้วยร้านที่ชื่อว่าข้าวหมกไก่โกน้อยครับผม
แต่ว่าเป็นร้านข้าวหมกไก่ที่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแสนอร่อยครับ
แต่ว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

นะฮะร้านดังแถวอำเภอท่าม่วงนะครับผม

ภรรยาเป็นคนก่อตั้งจริงร้านโกน้อยนี่ขายอะไร?

ข้าวหมกไก่ท่าม่วงข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ซุปหางวัว ครับ
แต่ว่าเขาบอกก๋วยเตี๋ยวเนื้อของร้านโกน้อยนี่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ

เนื้อก็แม่บ้านถูกยายสอนมาอะไรประมาณนั้นครับยายขายเมื่อสมัยก่อน

แล้วเด็ดขนาดไหนคนกินเยอะไหม
ก็พอสมควรก็เราเราตั้งใจทำหาเนื้อดีให้เขากิน อ๋อ
ผมจะถ้วยใหญ่ก๋วยเตี๋ยวผมก็กินกินสองถ้วยแปลกแหละครับ

แล้วเราก็เลือกเนื้อดีมาทำให้ด้วย
พื้นท้องเนื้ออะไรเนื้อดีให้ เอาล่ะอยาก
รู้แล้วว่าเนื้อที่ว่าดีดีขนาดไหนมีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยว
ขอบุกเข้าไปในครัวเลยนะครับ ไปเลยครับโกครับเชิญเชิญเชิญ

เราก็แอบเห็นทั้งลูกค้าชาวไทยและชาวมุสลิม

แต่ที่แน่ไม่ว่าจะออเดอร์ไหน
ทานที่ร้านหรือกลับบ้านก็จะต้องมีเจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและข้าวหมก
ติดมือหรืออยู่คู่โต๊ะกันแทบทุกรายเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าสองเมนูนี้เขาเด็ดดวงจริงๆ
มาดูกันโอ้โห เนื้ออยู่ในหม้อ
พอเปิดมานี่นะอย่างแรกที่ได้กลิ่นก็คือกลิ่นหอมยาจีนเลยนะโกนะ

อันนี้อะไรเนี่ยโกทำไมต้องเอามาไว้บนนี้ทำไมไม่ใส่ในน้ำ
มันมันหั่นแล้วหั่นแล้ว พร้อมพร้อมตักใส่ถ้วยขายเลย เออ
ก็คือไว้ตรงนี้เพื่อให้มันอุ่นตลอดเวลา อ่าอันนี้มี อุ่นตลอดเวลา
เนื้ออะไรบ้างมีเนื้อพื้นท้องเนื้อเนื้อพื้นท้องเนื้อเอ็นพวกอะไร
เนื้อเอ็นอะไรอย่างงี้ครับแล้วมีอะไรอีกสองอย่าง
สองอย่างลูกชิ้น ลูกชิ้นคือทางร้านจะขายแค่เนื้อพื้นท้อง
เอ็นใช่ไหมแล้วก็ลูกชิ้นนะครับผมวิธีการตุ๋นของมันทำ
ยังไง ก็ใส่ในหม้อหม้อน้ำน้ำซุปเลยอ่าเสร็จแล้วเอาขึ้นมา
เป็นก้อนเนื้ออย่างเงี้ย แล้วก็หั่นหั่นแล้วก็มาวอร์มไว้ตรงนี้ อ่า
พร้อมขาย เอามาวอร์มพร้อมขายคือเราจะตุ๋นเนื้อเนี่ยเป็นก้อน
ใหญ่ใหญ่ ยังไม่หั่น ให้มันใส่ไปในน้ำซุปด้วย แล้ว ครับครับ ใช่ ใช่
พอมันตุ๋นเสร็จเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงน่าจะ
สองชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้น ครับ
แล้วก็พักไว้ตรงนี้ นะครับผมอะยกออกมาก่อน เรามาดูน้ำซุป ครับ ครับ

ตัวน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างครับโกครับ ใส่เนี่ยนี่นี่ไงนี่ไง ใบเตยกระเทียม กระเทียมกระเทียมกระเทียมดองกระเทียมดองครับใส่ใส่ครับ กระดูกน่องข้อใหญ่ๆนะครับ ครับ อ่าใบเตย แล้วอะไรอีก กระเทียมอะไรครับใส่กระเทียมอะไรกระเทียมสดหรือ กระเทียมดอง กระเทียม ดองนะแล้วมีอะไรอีกใส่กระดูกไหม ใส่กระดูกส่วนไหนครับกระดูกส่วนไหน น่องข้อใหญ่ๆนะครับใส่เข้าไปในนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็เอาเนื้อตุ๋นลงไปด้วย ให้ความหวานของเนื้อเนี่ยมันอยู่ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ อ่าแล้วก็ใส่เครื่องนะ แหมความลับเยอะไม่ยอมบอก เนื้อเนื้อตุ๋นลงไปด้วย ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ ก๋วยกั๊กอะไรประมาณนั้นนะครับ ครับ บอกบอกเลยไม่หวงใครทำกินได้โอเคเลย
นอกจากจะนำเนื้อพื้นท้องลงไปต้มในน้ำซุปกับกระดูก
เพื่อให้ได้ความหอมหวานของน้ำซุปแล้ว

ให้มีความกลมกล่อมและลงตัวขึ้นไปอีกค่ะ
ด้วยการนำอ้อยลงไปต้มในน้ำซุปด้วยโดย
จะทำให้น้ำซุปมีความหวานที่กำลังพอดีไม่หวานจนเกินไปนั่นเองค่ะ
น้ำซุปเนื้อเรามีแล้วมาดูเส้นบ้างที่ร้านมีขายเส้นอะไรบ้าง
เส้นเส้นเล็ก เส้นเล็กบะหมี่ เส้นหมี่ ขายอยู่ประมาณเนี้ย เส้นเล็ก บะหมี่ เส้นหมี่
ขายสามเส้นนะ บะหมี่นะฮะเส้นเล็กเส้นหมี่ บะหมี่
นะฮะเรามาชิมกันดีกว่าเนอะเอาเป็นเส้นเล็กเนื้อตุ๋นหนึ่งที่ครับ
ครับเส้นผมไปนั่งรอนะโกนะครับ ตามไปนะ
พูดคุยล้วงเคล็ดลับเกี่ยวกับส่วนผสมของเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
จากโกน้อยกันไปพอหอมปากหอมคอกันแล้ว
ก็ถึงเวลาที่เฮียน็อตจะได้ริมรสชาติ
เตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสเด็ดเจ้าดังแห่งท่าม่วงกันแล้วล่ะค่ะ
แต่พักความฟินไว้เดี๋ยวแล้วช่วงหน้ากลับมาฟินแบบยาวต่อเนื่องพร้อมกันค่ะ
เนื้อพื้นท้องเนี่ยมีหลายสัมผัส
มีทั้งนุ่มของมันของมันนะครับเหนียวนิดหน่อย